มาอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมรับน้องที่ไม่ได้อยู่ในแบบเรียนแล้ว
ก็ทำให้เกิดการสูญเสียค่ะ
น้องวัยสิบหกปีถูกรุ่นพี่รับน้องโหดจนเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดรุ่นพี่ที่รับน้องโหดนี้
ทยอยเข้ามอบตัวทีละคนสองคนแล้วกับสนโคครามค่ะ

นี่คือนายพานุวัฒน์ทรงสวัสดิ์ชัยแอดมินเพจแอนตี้โซตัส
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าผู้ตายอายุแค่สิบหกปีค่ะ
เรียนอยู่ภาควิชาเกาะสร้างสถาบันอาชีวะชื่อดังย่านมีนบุรี

คนที่เข้าเรียนเนี่ยจะต้องถูกรุ่นพี่บังคับให้เข้ากิจกรรมรับน้อง
และการรับน้องนี้แน่นอนเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนอกเขตโรงเรียน
และช่วงเวลาเข้ากิจกรรมก็อยู่หลังเวลาเลิกเรียนค่ะ
เลยทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของโรงเรียน
น้องนักเรียนอาชีวะรายนี้เนี่ยนะคะเสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนสนิทเนี่ยที่อยู่ในกิจกรรมด้วยกันเขาเล่าข้อมูลให้ฟังบอกว่า
รุ่นพี่เรียกให้มาหาที่บ้านนะในพื้นที่สอนอโคครามช่วงประมาณห้าทุ่ม
พอน้องคนที่เสียชีวิตไปถึงเนี่ยรุ่นพี่ก็ซ่อมเลยค่ะทำโทษ
ทำโทษลักษณะไหนเนี่ยเพื่อนสนิทของผู้ตายไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ
แต่ก็บอกว่าเป็นการซ่อมจนกระทั่งช่วงจังหวะหนึ่ง
รุ่นพี่ได้สั่งให้น้องที่เสียชีวิตเนี่ยวิดพื้นลุกนั่งและนอนกลิ้งตัวบนพื้น
จนทำให้เขาหายใจไม่ทันช็อกหมดสติแล้วก็ตายค่ะ
กลายเป็นว่าน้องคนที่ โดนที่นครปฐมชื่อน้องกรเนี่ยนะครับ
วันนี้วันจันทร์เนอะน้องกรเผาพรุ่งนี้ยังไม่ทันเผาเลย

แล้วก็ตอนนี้มันมีอยู่ในเคสในที่ส่งมาทางอินบล็อกโทรศัพท์ผมเนี่ย
มีสาหัสอยู่อีกประมาณสักสองสามลาย
คงจะลุกนั่งวิดพื้นกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรทำนองนั้นนะครับ
แล้วก็ประกอบว่าน้องเขาเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย
แต่ไอ้ทำร้ายร่างกายเนี่ยผมยังไม่มั่นใจ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเราก็ยังติดต่อไม่ได้

อย่างที่บอกว่ารุ่นพี่ก็ทยอยเข้ามอบตัวทีละคนสองคนแล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นคือนายสิริพันธ์สิงหพันธ์หรือว่าอ้ำอายุสิบเก้าปีค่ะ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนโคครามบ่ายเมื่อวานนี้
ยอมรับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
ตัวเขาเนี่ยบอกกับรุ่นน้องที่เสียชีวิตนะคะว่าทำไมไม่ค่อยมาเรียนเดี๋ยวก็เรียนไม่จบหรอก
หลายครั้งแล้วนะแล้วก็ลงโทษซ่อมรุ่นน้อง
ด้วยการให้กลิ้งภายในซอยข้างบ้านที่เกิดเหตุ อืม
เท่านั้นไม่พอพารุ่นน้องคนนี้ไปคุยในห้องในบ้าน
แต่คุยแบบปิดไฟคุยกันก็ว่ากล่าวตักเตือนไปอีก
แล้วเขาบอกว่าผู้ตายยอมให้เขาลงโทษอีก
เขาก็เอาเท้าเตะผู้ตายไปสองครั้งแล้วเดินออกไป
สักพักเดียวเท่านั้นเองค่ะรุ่นน้องที่ตายเนี่ยล้มลง
เพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่ในบ้านด้วยกันก็เลยเปิดไฟดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พอเข้าไปดูก็เห็นว่ารุ่นน้องรายนี้อาการไม่ค่อยดี
เรียกเพื่อนช่วยกันพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนพรัช
แต่สุดท้ายรุ่นน้องรายนี้ก็เสียชีวิตนะคะ
นายอ้ำก็ถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
จริงแล้วก็น่าจะไปสมัครเป็นทหารเลยนะ
เพราะว่าน่าจะชื่นชอบการรักษาวินัยด้วยการซ่อม